ส่วนรอบชิงวันนี้นะครับย้ำอีกครั้งที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
สิบเก้านาฬิกาไทยต้องชนะอินโดนีเซียนะครับถ้าเกิดอยากชนะแค่ลูกเดียวและเป็นแชมป์
ก็คือได้แค่สกอร์เดียวคือหนึ่งศูนย์เท่านั้นถ้าเกิดโดนอินโดยิงนะครับ
ไทยยิงสองลูกก็ต้องต่อเวลาดังนั้นนะครับสกอร์ผลต่างสองประตูในเกม
ต้องยิง สามหนึ่ง ขึ้นไปถึงจะเป็นแชมป์นะครับ ถ้าเกิด สองหนึ่ง แล้วจบ เก้าสิบ นาทีต้องต่อเวลาพิเศษ
อันนี้ก็ถือว่าหนักเพราะว่ากฎประตูทีมเยือนนั้นจะถูกนับต่อเนื่องมาในตอนนี้
เรานั้นก็ต้องดูสถานการณ์ในเกมเหมือนที่อินโดเจอกับทางเวียดนามนะครับ
ถ้าอยากผ่านไปให้ได้ จบในเกมเก้าสิบนาทีดีกว่านะครับ
ในช่วงค่ำคืนนี้เราเริ่มจากเรื่องราวของการ รับแชมป์ตลอด สิบ ครั้งที่ผ่านมานะครับที่ทีมไทยนั้นได้ฉลองแชมป์ต่อหน้าแฟนบอล
ก็มีนะครับอยู่หนึ่งครั้งในปีสองพันที่เราเป็นเจ้าภาพ
ซึ่งน่าสังเกตนะครับว่าทีมที่ได้รับแชมป์เนี่ยนะครับมีเพียงแค่สองทีมเท่านั้น
ก็คือไทยกับเวียดนามซึ่งเป็นเจ้าภาพทั้งสองครั้งในเกมสุดท้าย
นี่เป็นสถิติที่นำมาฝากกันนะครับตอนนั้นเวียดนามก็ชนะไทยด้วยสกอร์รวม สามสอง
ประเด็นถัดมาคือการยิงประตูในนัดชิงที่ผ่านมาครับ
ทีมที่ยิงประตูแรกของการแข่งขันนัดชิงได้
ก่อนจะมีสถิติในการคว้าแชมป์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่าการแข่งขันที่ผ่านมานั้น
ไทยจะแพ้อินโดในเกมแรกก็ตามนะครับแต่ว่าทัพช้างศึกไทยนั้นก็ยิงนำอินโดนีเซียได้ก่อนครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับมันจะมาขัดกับสถิติต่อมาก็คือก่อนหน้านี้
ทีมที่เก็บชัยชนะได้ในนัดชิงเกมแรกไม่เคยพลาดจากการเป็นแชมป์เลยดังนั้น
นี่แหละครับคือปัญหาเพราะว่าอินโดชนะไทยในเกมแรกถ้าเกิดไทยต้องการเป็นแชมป์
ต้องทำลายสถิตินี้ได้และจะเป็นทีมแรกนะครับที่สามารถทำได้ถ้าเกิดว่าเรานั้น
พลิกกลับมาเอาชนะอินโดและคว้าแชมป์ได้ครับ ไปดูข้อมูลสำคัญของทีมชาติอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ
หลังจากที่พวกเขาพ้นโทษแบนจากฟีฟ่ามาในช่วงเดือนพฤษภาคมทีมการูด้า
ยังไม่เคยเก็บจะชนะในการออกมาเยือนได้เลยนะครับทั้งเกมอุ่นเครื่องแล้วก็เกมฟุตบอลในถ้วยนี้ด้วยครับ
และสุดท้ายจนถึงขนาดนี้ทีมไทยนั้นไม่เคยแพ้ทีมจากย่านอาเซียนในถิ่นตัวเองครับ
เป็นเวลาเจ็ดปีกับยี่สิบเก้าวันแล้วเกมล่าสุดที่เราแพ้ก็คือการแพ้สิงคโปร์ศูนย์ต่อหนึ่งครับ
ในเกมฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเมื่อปี สองพันเก้า เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับ